ต้องจับตาไปที่พักการเมืองใหญ่สองพัก

แต่ขู่บอกว่าทะเลาะกันมากใช่ไหม
ทะเลาะกันมากเดี๋ยวผมลาออกนะ
แพร่มันจะแตกนะครับท่านพูดแบบนี้เลย

ก่อนมีการประชุมพักพลังประชารัฐ
มีรายงานข่าวนะฮะว่าจากแกนนำนะฮะ

มีสองคำสำคัญจากปากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ถ้ายังไม่เลิกทะเลาะกันผมลาออก
ที่อยากจะปรับร้อยเอกธรรมนัฐออกซะละเกิน
พลเอกประวิทย์บอกว่าพวกคุณไปฟังความข้างเดียว
ถ้าไม่เอาธรรมนัฐแล้วจะเอาใครเขาทำงานได้ทำงานเพื่อพัก
แล้วใครจะทำงาน คนอื่นก็เป็นคู่กรณีของเขา
ถ้ายังไม่ทะเลาะไม่เลิกทะเลาะกันผมลาออก ใครอยากมาเป็นก็มาเลย
โอ้โหไม่ได้พูดว่าไม่รู้อย่างเดียวครับวันนี้พูดเยอะเลย
ขณะที่อีกประเด็นนะฮะก็คือแก่นำคนเดิมเนี่ยในในข่าวเนี่ยบอกว่า
ถ้ายังเป็นร้อยเอกธรรมนัฐปัญหาจะไม่จบนะ
เพราะว่าถ้านายกอาจไปตั้งพักใหม่
พลเอกประวิตรตอบแบบมีอารมณ์แม่อยากจะเห็นภาพตอนนั้นจริงๆ
เขาบอกว่าถ้านายกตั้งพักใหม่ผมก็เลิกไม่เล่นแล้วการเมือง
โอ้โห เสียงนี้มันจะทะลุบ้านป่ารอยต่อออกไปทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่า
มาดูช่วงบ่ายนะครับเริ่มประชุมกันที่ห้องประชุมชั้นห้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
สื่อมวลชนจับตาการปรากฏตัวของหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่มาถึงที่ทำการพรรค
และเป็นที่น่าสังเกตว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมาพร้อมๆกันกับหัวหน้าพรรค

ก็พลเอกประวิทย์นะฮะตอบอย่างมีอารมณ์

ท่านรองวันนี้กลมเกลียวแน่นแฟ้นดีนะคะท่านขาการประชุมวันนี้ เมื่อวานเห็นมีบอกว่าจะลาออกถ้าเกิดทะเลาะกันท่านรอง
ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มี ไม่มีใช่ไหมครับท่าน อ่าได้

ที่ไหนวะนะฮะ
สีหน้าตึงเครียดครับคุณผู้ชม
แหวกวงขึ้นลิฟต์ประชุมเลยนะฮะหนีฟึบขึ้นไปเลย
แล้ววันนี้เนี่ยไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนขึ้นไปเก็บภาพ
ไม่มีนะฮะ แล้วบ่ายสองเกือบบ่ายสามร้อยเอกธรรมนัฐนะครับ
เดินออกจากที่ทำการพักเพื่อไปทำธุระนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ยังอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพักพลังประชารัฐหรือไม่
ขอให้รอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากพรรคและหัวหน้าพรรค
ยืนยันว่าบรรยากาศการประชุมไม่ได้มีการทะเลาะกัน
แล้วก็ชวนนักข่าวอารมณ์ดีอารมณ์ดีแล้ว
ยิ้มตายีเลยไปด้วยกันไหมแล้วรถก็เคลื่อนออกไป
ล่าสุดพลเอกประวิทย์นะครับออกมายืนยันแล้วว่า
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารใดทั้งสิ้น
แล้วยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ยังอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐต่อไป
ส่วนตำแหน่งอื่นจะเป็นการเสริมสร้างทีม
ให้พลังประชารัฐแข็งแกร่งรับการเลือกตั้ง
ลองฟังเสียงพลเอกประวิทย์อีกทีครับ
คุณจะคิดอะ ผมบอกไม่เปลี่ยน
แปลงก็จบแล้ว จนกว่าจะมีการเลือกตั้งไหมคะ ไม่รู้ มันจะเลือกเมื่อไหร่อะคุณบอก
เพราะว่าตอนหลายพรรคเขาเตรียมตัวอย่างพรรคเพื่อไทยเขาก็เปิดตัวพรรคก้าวไกล ก็ก็ก็
จะมาถามพักที่ผมไม่เตรียมตัวได้ไง
ตอนนี้เตรียมตัว อ่า ใช่ป่ะ อ่าก็ผมบอกว่าแล้วผมไม่เตรียมตัว นะ ตอนนี้ สรุปว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ยังเป็นเลขาพรรคต่อไปใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงจะถามอะไรอะ แล้ววันนี้ที่ประชุมมีการพูดคุยเรื่องโครงสร้างอะไรบ้างคะ อ๋อพูดพูดเรียบร้อยเดี๋ยวให้